สนับสนุนโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี

จริงบางทีแขกรับเชิญพอเรารู้ว่ายิ่งเป็นแฟนคลับของพ่อหมอแล้วเนี่ย
เรารู้สึกว่าพ่อหมอจะมีไฟมากเลย

ผมเนี่ยดูคุณนะในวันนั้นคุณเป็นเด็กร่าเริงมาก
ในในเรื่องของเพลงในเรื่องของเพลง

แต่ว่าวัยรุ่นที่ทันเขา ทัน ทันเขาทันนะ ทัน

หมายถึงว่าในวันนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าเธอเด่นที่สุดในบรรดา

ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพื้นดวงของคนนี้กันเลยมา
คือปุ๊กกี้เกิด ยี่สิบหก พฤษภาคม
ตามวันที่เกิดอยู่ราศีพฤศพ
แต่ตามเวลาเกิดลักษณะจุดเกิดเนี่ย

เวลาดูก็ต้องดูทั้งพฤศพและสิงห์ประกอบกัน
ว่าชีวิตจะเป็นไปอย่างไร
ก็ตามพื้นดวงถ้าอาทิตย์อยู่พฤศพ
แน่นอนพฤศพเป็นราศีของคน
มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงและดื้อพอสมควร
นะเพราะพฤศพเนี่ยคือ ใช้คำว่าพอสมควรหรือมาก

เพราะว่าราศีพฤศพเนี่ยโลโก้ประจำราศีคือโคหรือวัวนะทอรัสนะ

สิงโตก็คือเจ้าป่า โอ้โหมันจะอะไรมากไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมความดื้อ
สูงที่สุดของความดื้อและเชื่อมั่นก็เป็นอยู่ในตัวเธอเหมือนกัน
แต่ว่าจะแสดงออกมากน้อยกับใครอย่างไรเท่านั้นเอง
ใช่ไหมฮะแต่ตามคือดวงชะตาเดิมเนี่ย มันมีวิบากกรรมชัดเจน
ถ้ามุติเราดูคร่าวก็ดูพฤศพถ้าดูละเอียดก็ลักษณะราศีสิงศ์เนี่ย
ท้องทะลุดาวเนี่ยเราผูกดวงเอาวันเดือนปีเวลาเกิดมาผูกหาความสัมพันธ์ในวันที่เกิดเกิดเนี่ย
มีดาวสองดวงลอยอยู่เหนือดวงชะตาเธอคือราหูและเสา

ร้ายก็คือพื้นฐานในการก่อกำเนิดเนี่ย
เธอเป็นคนที่มีพื้นแห่งดวงชะตาการกำเนิดที่ครอบครัวแตกแยก
หมายถึงว่าบุคคลผู้ใดก็ตามทีไม่ว่าจะปุ๊กกี้หรือใครในโลกนี้
ถ้ามีราหูและเสากุมชะตาเกิด คุณพ่อคุณแม่มักแยกทางกัน หรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือต้องทำงานแล้วไปคนละทิศคนละทาง นี่คือความหมายเธอเกิดขึ้น
เธอก็จะมีชีวิตกับคุณแม่หรือคุณพ่อในชีวิตที่แตกแยกหรือพัดพราก

เป็นตักกะของหลักวิชา
ซึ่งความเป็นจริงไม่มีใครรู้เรื่องนี้เกินกว่า

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ
เป็นเรื่องเป็นปกติของชะตากรรมนำมาเกิด

ตามเวลาเกิดเนี่ยลักษณะราศีสิงศ์เนี่ย
พระอาทิตย์คือดาวเป็นประธานแห่งระบบสุริยจักรวาล

แต่เวลาร้อนโกรธโมโหจะเป็นคนที่น่ากลัวมากนะ
เพราะคนที่เกิดในลักษณะราศีสิงศ
เหมือนกับเป็นบุคคลที่เคยมีอำนาจ
มียศมีเดชมีบารมีมาหลายชาติพบ

เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่อยากจะได้

เพราะฉะนั้นมันก็ต้องซ่อนซุก

ป่วยหรือทุกข์หรือว่ามีอะไรหลายอย่างที่บอกให้ใครรู้ไม่
ได้ ซึ่งชาวราศีสิงศ์ก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน ชาวราศี
สิงห์ก็ถึงเป็นคนแบบดุก็ดุ ดุนะอย่างเงี้ยนึกออกไหมว่าก็ว่านะคือคือเอา
ความตรงเป็นหลักในการยืนมากกว่าที่จะเก็บเอาไว้ถ้าเกิดเก็บไว้มันกลายเป็นแบบเดี๋ยว
เป็นเป็นปัญหาทางจิตนะเพราะเก็บเอาไว้มากๆมันกลายเป็นว่าพูด
กับใครไม่ได้ มันก็กัดกลุ่ม แล้วมันก็จะมาทำร้ายตัวเอง
ตามตัวตนของดวงชะตาของปุ๊กกี้ก็มีพื้นฐานแห่ง
เสาลาหูกุมชะตากำเนิด
ก็เนี่ยเป็นดาวคู่หนึ่งที่ทำให้ดัง
แล้วเมื่อกี้นะเดี๋ยวลองทายข้ามไปเลยนะว่า
ดวงชะตานี้เมื่อสิบแปดปีที่แล้ว

เนี่ยมันจะครบรอบสิบแปดปีอีกรอบนึงเนี่ย
ในวันที่ สิบหก มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ

คือมันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต
ในรอบสิบแปดปีอีกครั้งหนึ่ง

จะไปดังจะไปเป็นแม่ค้า

ที่เรากำลังจะพูดกันจากไปนี้ต่อไปนี้
ให้ปุ๊กกี้รู้ว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ทำให้ปุ๊กกี้คิดว่า

หรือจะไปทางขวาซ้ายทางขวาไม่มีใครแก้ได้เลยนอกจากตัวเขา
เหมือนกลับมามันจะมาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง

เหมือนเวลาที่จะเปิดดวงชะตากลับไป
แล้วเมื่อกี้นึกฟังประโยคนึงที่เธอพูดว่า

มันเป็นพื้นที่ของปุ๊กกี้เองนั่นแหละ

เมื่อไหร่เธอจะกลับมายืนตรงนี้อีก

เข้มแข็งนะเธอกลับมายืนที่เดิมที่เธอเคยยืน

จะรู้จักไม่รู้จักเขารู้จักเธอ ย้อนกลับไปสิบแปดปีที่แล้ว ชีวิตตัวเองเป็นยังไงบ้างอย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอกหรือเปล่า ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยลูก คือตั้งแต่เด็กก็คือจะอยู่
กับคุณแม่จะสนิทกับคุณแม่มากกว่าเพราะคุณพ่อก็ทำงานแต่ก็
ก็อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ที่ออสเตรเลีย แต่ว่าเหมือนแยกกันอยู่แต่แต่ก็อยู่ด้วยกัน แต่คือเหมือนความสัมพันธ์ก็คือเหมือนต่างคนต่างอยู่ ก็คือจะติดคุณยายกับคุณแม่ แต่อยู่ที่นู่นใช่ไหมคะ งั้นแสดงว่าหนูจะอยู่กับคุณยายกับคุณแม่เป็นหลัก

แล้วก็แล้วก็ได้ออก ง่ายๆ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก เลยทันที อืม
สงสัยไหมมันไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ว่าเวลานี้หรือเวลาไหนไม่มีง่ายในทั้งนั้นในทุกเรื่อง
ล้วนแต่สิ่งที่มีพื้นบุญดวงเดิมเนี่ยกำหนดแล้ว

ทุกอย่างมันมีบริบทมาอยู่แล้วว่า
ถ้าเราเดินไปตามสิ่งที่มันเป็นแล้วดีมันก็จะดี
ในพื้นดวงชะตาเดิมเนี่ยดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ต้องดัง
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตานี้ดาวสุภะเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าเธอต้องดัง
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเธอจะแสดงกิจกรรมของชีวิตเนี่ย
ไปในทางดีหรือร้ายให้คนรู้ล่ะว่าไอ้ความดังนี้มันคือยังไง

ความง่ายของการเป็นนักร้องเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้

เวทีนู่นเวทีนี่ใช่ไหม

แต่ในวันนั้นเนี่ยพอปุ๊กกี้มาสมัครปุ๊บเนี่ย
กิ๊กก็ได้รับโอกาสเลยทันที

เพราะว่าต้องผ่านการฝึกฝน
ต้องกว่าจะมาเป็นศิลปินคนหนึ่งได้เนี่ย

แต่คือเราก็เหมือนกับว่า

คือได้อะไรมาง่ายคุณก็รู้สึกว่าเหมือนคุณทิ้งอาชีพศิลปินออกไปง่ายใช่
คือตรงนั้นมันที่ของเรา ตรงนั้นอะที่ใครๆเขาอยากอยู่อะอืม
แต่ไม่ได้ทิ้งเพราะว่าตัวเองไม่ได้รักไม่ได้อยากทำถูกไหม
ทิ้งไปเพราะว่ามันเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดเรื่องราวเกิดสิ่งที่ตัวเองสับสน
เพราะฉะนั้นมันมีช่วงหนึ่งเมื่อกี้ที่ปุ๊กกี้บอกว่าเขาเข้ามาที่พีคสุด
ก็คือขายได้ล้านตลับก็คือสองปี ใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงการทำงานสองปี ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเขาก็ไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงไปเลย
อันนั้นถือว่าเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรัก ครั้งแรกที่เจอ
เพราะว่าศิลปินในประเทศนี้ การที่ได้ล้านตลับเนี่ยนะ
มันยากมากนะบางคนต้องแบบทั้งทั้งที่ออกมาจนทั้งชุดแรกชุดสุดท้ายยังไม่ถึงล้านเลย อืมอืม

แต่ผมจะตีความว่าในพื้นชะตาของปุ๊กกี้เดิมเนี่ย
มันมีราหูและเสากลุ่มชะตากำเนิด
หมายถึงว่าผูกดวงมาแล้วเนี่ย ไปบอกถามว่าใครล่ะที่จะมีเสาราหูกุมนี้ไม่รู้
มันต้องดูจากวันเดือนปีเวลาเกิดมาผูกดวงในทางโหราศาสตร์ในโปรแกรมทาง โหราศาสตร์ อืม
มันเป็นเกณฑ์โหรศาสตร์ที่บอกไว้อย่างหนึ่งว่าพิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระสาวราหรืออยู่ร่วมกันพระราหู

เมื่อพระฤหัสบดีจรเจออาทิตย์ในดวงจรในปีนั้นก็จะดังทันที
แต่เสากับราหูเป็นประธานฝ่ายบาปประเคาะ
หมายถึงว่ามันเป็นประธานแห่งเคราะห์แห่งกรรมแห่งทุกข์ด้วย
เพราะฉะนั้นในขณะที่คนที่มีดวงพื้นเดิมแบบนี้
เมื่อสุขมากที่สุดทุกข์มันจะตามมาอย่างฉับพลันมาเช็คบิน
ถ้าตั้งสติไม่ดีมีที่ปรึกษาไม่ดี
มีคนที่อยู่รอบตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำไม่ดี
หรือตัวตนอยากออกจากพื้นที่แห่งความปลอดภัย
อันตรายมากเลยในเวลาของความดังของทุกช่วงของชีวิต

วัยสิบหกสิบเจ็ดน่ารักได้เลียงสา

คนที่เจาะจ้องเข้ามาต่างหาก
มองอย่างนี้สิถูกต้องไหมเออ ถ้างั้นทวนกันนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตน้องในตอนนั้น

ก็คือก็อะไรก็ดีไปหมด

ซึ่งเราเด็กมาก

คือ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
แต่คือเนี่ยโลกมันความรักมันดีไปหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแบบเรามองแค่เห็นแค่ตรงนั้นมุมนั้น
ก็คือไม่เห็นด้วยแล้วก็สั่งเลิกทันที อืม

ที่คุณยายกับคุณแม่บอกให้เลิก

ทำไมถึงตัดสินใจว่าไม่เลิกไม่พอ
ก็ดวงดื้อไงดวงดื้อเนี่ยดวงดื้อ
ไม่เลิกไปว่าตัดสินใจแต่งงานทันทีด้วย
ก็ไม่ได้ตัดสินใจแต่งงานทันที
แต่มันคือมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีน้อง

ก็คือมีสองทางเลือกก็คือทำแท้งกับแต่งงานเดินต่อ
แล้วอยู่ก็วงการก็ถล่มทลายเลย

เงินชื่อเสียงมันทุกคนอยากจะได้หมด

เงินชื่อเสียงทุกอย่างก็กำลังจะหมดไป อืม
แต่คุณทำไมถึงตัดสินใจเอาเด็กไว้เถอะ
อยู่ด้วยกันไม่เกินสองปีสองปีครึ่ง
มากสุดเอาสามปีแล้วก็ต้องจบ ไปเรื่อย
จะมีกี่คนมันก็จะเข้าสู่โหมดนี้
ไม่ใช่โหมดใครผิดแต่เป็นโหมดแห่งวิบาก

ไม่ได้เจอแบบไม่ได้เจอหน้าลูกเลยนานแค่ไหน

ทุกอย่างมันรู้สึกขึ้นมาเองว่า
ที่แท้ทั้งหมดคือเรา เหมือนแบบหมดรักเขาแล้ว

คนเราสามารถหมดรักคนคนหนึ่งที่ดีมากกับเราเนี่ยได้ง่าย ๆเลย